บุญภเวทในฮีดเดือนสี่อย่างชาวบ้านที่ขอนแก่นที่นี่
เขาก็จัดไปดูบรรยากาศกันค่ะ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าเข้มขลังมากนะเป็นงานประเพณีเลยนะคะ
บรรยากาศของนี่คืองานบุญภเวทฮีดเดือนสี่วิถีอีสาน

ซึ่งก่อนที่จะมีการแห่แบบที่เราเห็นกันไปเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นชาวบ้านเขาจะต้องมาทำการเชิญพระอุปคุฎขึ้นจากน้ำ

เขื่อนปากห้วยขอนแก่นก่อนนะ

แล้วเขาเชื่อกันว่าพระอุปคุฎเป็นพระอรหันเถระ

ที่มีฤทธานุภาพสามารถปราบพญามารได้

เอามาไว้เพื่อเหมือนทำพิธีให้ขัดขวางพญามาร

และขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่างออกไป
งานจะได้ราบรื่นเรียบร้อย
วันนี้คุณชนะเขาออกไปแล้ว
เพราะว่าเราได้อัญเชิญพระอุปคุตมาในรายการเราวันนี้
อุปสรรคต่างพญามารได้จากเราไปแล้ว
แล้วในการจัดงานบุญภเวท
เพื่อให้งานบุญภเวทแล้วก็การเทศมหาชาติดำเนินไปอย่างราบรื่น
ก็จะต้องปฏิบัติกันแบบนี้สืบทอดกันมาแบบนี้นะคะ
หลังจากที่แห่พระอุปคุฎเสร็จค่ะ
ชาวบ้านจะเริ่มรวมตัวกันมานั่งฟังเทศมหาชาติสิบสามกันนะคะ

ชาวบ้านจะนำข้าวของมาแขวนประดับไว้
เพื่ออัตรรสในการฟังเทศฟังธรรม
และแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวไปดูพาคุณผู้ชมไปฟังเทศ
รับบุญกับชาวบ้านกันสักเล็กน้อยจ้า
โอ้ยพี่เอ้ยพี่สิลาห่วงไว้ในโอลาปานสี นา มา สี นา

ค่ะ วันหน้าในวันพระใหญ่นะจ๊ะ
นี่เป็นการเทศในธรรมนองแบบขอนแก่นแท้เลยนะคุณผู้ชมนะ
พระท่านเนี่ยก็เทศแบบไพร้อมากนะ

ชาวบ้านเขาจะจุดเทียนพระคาถาไปด้วย
แล้วก็เชื่อกันว่าถ้าหากใครฟังเทศ
เรื่องพระเวชสันดรสิบสามกันจบค่ะ
จะได้รับอานิสงส์หรือบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งอย่างมากเลยโดยในงานบุญภเวทนะเขาจะนิยมจัดกันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงมีนาคมแบบนี้นะคะ
ใช้ระยะเวลาในการจัดงานประมาณสามวันด้วยกัน
ซึ่งหมู่บ้านไหนจะจัดงานบุญแบบนี้ก็จะมีการบอกกล่าวผีน้อง
คนในหมู่บ้านใกล้เคียงให้มาร่วมบุญกันนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดี
ความสมัครสมานสามัคคีต่อกันนะคะก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปผู้ใช้งานติ๊กต๊อกท่านนี้
สำหรับภาพบรรยากาศงานสวยๆด้วยค่ะ โอ้โหเนี่ย
บุญประเพณีชาวอีสานแล้วก็ในพื้นที่อื่นอื่นเนี่ย
ก็มีความน่าสนใจนะคะ ถูกต้อง อิ่มบุญเลย